คุณผู้ชมคะสาวเตือนภัยกันหน่อยค่ะที่ชนบุรี
ชาวบ้านเขาจับได้คาหนังคาเขาเลยเป็นนุ่มกัมพูชาคนนึง
ระเวนขโมยเสื้อในกางเกงในผู้หญิงไปหยิบไปฉกมาคนนี้ค่ะ
แล้วชาวบ้านเขาจับได้คาหนังคาเขาจังหวะกำลังหยิบอยู่เลย
แล้วคนนี้พาหนะเขาคือมอเตอร์ไซค์เปิดมอเตอร์ไซค์มันจะมีที่เปิดตรงเบาะใช่ไหมคะ
เปิดขึ้นมาโอ้โหชุดชั้นในเพียบที่สำคัญบางตัวยังไม่แห้งเลยค่ะ
แบบที่เพิ่งซักเลยเหรอ คือยังไม่แห้งยังเปียกอยู่เลยก็เอา
ยังตากอยู่เลยเหรอ ยังตากอยู่ค่ะเนี่ยค่ะตำรวจสภแหลมชะบัง
เขาได้รับแจ้งเหตุมาตอนบ่ายโมงนะคะว่ามีคนร้ายมาขโมยชุดชั้นในผู้หญิง
ก็เห็นคนร้ายเนี่ยถูกชาวบ้านเขารวบตัวเอาไว้เรียบร้อยแล้วทราบชื่อคือนายซอเมียงค่ะ
เป็นชาวกัมพูชาอายุยี่สิบห้าปีเป็นคนงานที่อาศัยอยู่ในระแวกนั้นแหละ
นายชรินองค์แช่มผู้อาศัยอยู่ที่หอพักแห่งนี้แล้วเป็นคนจับคนร้ายเนี่ย
เขาบอกว่าเขากำลังทำกับข้าวให้ภรรยาอยู่ในห้องพักแม่ทำความดีซะด้วยนะ
ครับทำกับข้าวให้ภรรยาอยู่ในห้องพักอ่า
ไปเห็นคนร้ายคนนี้นายซอเมียงเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา
เขามั่นใจว่านายซอเมียงไม่ได้อาศัยอยู่ที่หอพักแห่งนี้แน่นอนไม่ได้คุ้นหน้าเลย
ก็เลยมองตามดูว่าเอ๊ะเป็นใครแล้วมาทำไม
สักพักนายซอเมียงก็ทำท่าเอื้อมมือไป
แล้วก็หยิบชุดชั้นในที่ตากไว้บนระเบียงห้องค่ะ
เห็นแบบนั้นโอ้โหทิ้งตะหลิวทิ้งกระทะเลย
ครับวิ่งออกมาจับตัวคนร้ายเอาไว้แล้วก็รีบโทรแจ้งตำรวจ
ขี่ป๊าดขึ้นมาเนี่ย แล้วแล้วมันไปจอดอยู่ห้องที่สองเนี่ยห้องไหนหนึ่งห้าเก้าเนี่ย แล้วมันก็ ลงจากรถจอดจอดรถลงจากรถเดินไปด้อมด้อมมองมอง ครับ
มองไปทางร้านส้มตำ แต่ผมแอบผมแอบ ผมแอบผมไม่ให้มันเห็นเพราะผมใส่เสื้อสีขาว ผมไม่ให้มันเห็นแล้วมันก็มองแล้วมองอีกกำลังจะหยิบแหละง่ายๆพี่เหมือนกำลังจะจะจะจะหยิบอะ ครับ อ๋อ อ่า
องลาดเราอะไรประมาณนั้นผมก็เลยล็อกตัววิ่งมาล็อกคอ

แจมอไซค์ออกผมก็ล็อกตัวมาตรงนี้

ก็วิ่งไปดูที่เบาะใต้รถจักรยานยนต์

เนี่ยค่ะ เพียบ

กางเกงในหลายตัวนะคะ

คือบางตัวที่ยังไม่แห้งเอากลับไปบ้านมันก็เหม็นอับแล้วนะคะ

ไม่ต้องไปแนะนำเขาขนาดนั้น ไม่ใช่คือก็ไม่เข้าใจว่ามันก็ยังไม่แห้งจะเอาไปทำไม
คือไอ้พวกนี้มันเจอแบบไหนมันก็เอาหมดนั่นแหละใช่ไหมมันก็ไม่ได้สนใจหรอกแห้งไม่แห้งอะ
ซึ่งประเด็นก็คือนายชารินคนที่มาล็อกตัวคนร้ายผู้ชายเสื้อสีขาวคนนี้
ที่เป็นคนจับคนร้ายได้เนี่ยเขาบอกว่า
ก่อนหน้านี้ชุดชั้นในภรรยาเขาก็หายไปจากราวตากผ้าหลังห้องเหมือนกัน
ก็เลยสงสัยว่านายซอเมียงคนนี้นี่แหละที่ต้องมาขโมยชุดชั้นในภรรยาเขาแน่เลย
เบื้องต้นตำรวจก็เลยคุมตัวนายซอเมียงไปสอบสวนต่อที่สพแหลมชะบังนะคะ
ซึ่งตั้งแต่ถูกจับตัวได้เนี่ยนายซอเมียงไม่ยอมเปิดเผยอะไรเลยนะ
บอกแค่ว่าก็ทำมาหลายครั้งแล้วแล้วก็จะเลือกหอพักที่เข้าไปขโมยได้ง่ายบอกแค่นี้
ข้างหลังก็จะมีระเบียงเนี่ยมันก็ไปสอยมาเลย
ใช่คือมันง่ายเนี่ยมันเอื้อมือถึงอะค่ะเดินไปก็เด็ดมาหนึ่งตัวสองตัวสามตัว

ไม่ได้แล้วจับได้แล้วนะดำเนินคดีก่อนนะฮะแล้วค่อยส่งกลับไป
เสื้อในก็จะยังได้แห้งสักทีนะคะตากอยู่ที่เดิมเก็บได้